พาคุณผู้ชมไปตามเรื่องนี้ต่อที่ฉะเชิงเทราริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ
ถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้เล่าให้ฟังว่ามีจราเข้ตัวหนึ่งหลุดออกมา
แล้วมันไปกัดสุนัขของชาวบ้านนะคะ
สุนัขตัวนี้มันก็หนีรอดคมเขี้ยวที่ปากของจราเข้มาได้
ปรากฏว่าวันนี้ไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้ ไม่อยู่แล้วค่ะคุณณัฐพงศ์
คือดูสภาพมันมันแบบมันสาหัสถ้าเป็นคนที่อาการสาหัส
สาหัสมากจริงแต่คืออย่างน้อยเนี่ยก็ยังดีใจนะเมื่อวานว่ามันยังมีชีวิตอยู่
มันหลุดรอดมาได้แต่มันอยู่ไม่ได้ถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
มันจากไป แล้วนะคะเจ้าตีใหญ่ค่ะ นะส่วนจระเข้ตัวที่กัดแล้วก็หลายคนกำลังกังวลนะคะโอ้ ครับ
ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าเขาก็จับตัวมันได้แล้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาทำงานกันตลอดทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะคะ
ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาได้ก็จับมันได้สำเร็จค่ะ
เนี่ยค่ะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกตัวมันใหญ่กว่าที่คิดไว้ค่ะนะคะ
เพราะว่ามันมันยาวเกือบสามเมตรอะจราเข้ตัวนี้โอ้โหคิดดูนะ
ถ้าเกิดว่าคือมันเป็นความเคราะห์ร้ายของเจ้าตีใหญ่ที่โดนมันกัด
แต่ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์นี้ไม่มีใครรู้นะ
ว่ามีจราเข้อยู่ตามคลองตามซอกหรือว่าร่องน้ำสวนบ้านใคร
มันอาจจะเกิดความสูญเสียมากยิ่งกว่านี้
ก็ถือว่าถ้าอย่างนั้นถือชีวิตตีใหญ่เนี่ยนะ
เป็นสัญญาณเตือนให้ชาวบ้านแบบได้ปลอดภัยนะใช่
ในแง่มุมนี้นะคะนี่คือช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
กู้ภัยฉะเชิงเซากว่าสิบนายนะคะไปจับจระเข้ที่บ้านของนายวันชัยอารามสุวรรณนะคะ
ปรากฏตอนที่ไปถึงเนี่ยจราเข้มันหนีไปท้องร่องข้างบ้าน
โอ้โหดูตัวดิ เขาไปรอเนี่ยค่ะรอกว่ายี่สิบนาทีก็เห็นตาสีแดงของมันนะคะ
เนี่ยค่ะลอยขึ้นมาเหนือน้ำตรงท้องร่องก็ใช้อุปกรณ์เข้าจับตัวปิดตาแล้วเอาขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ
สองเมตรเก้าสิบสี่เซนคุณผู้ชมตัวใหญ่มากจริงจริงอะ ฮะ
ตัวใหญ่มากจริงๆนะคะหัวหน้าชุดปฏิบัติการหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราบอกว่า
มันใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้ค่ะนะคะ
เดี๋ยวจะนำไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสมุทรปราการต่อไปค่ะ
โอ้กี่คนหามคะเนี่ยมัน ใหญ่แล้วก็หนักมากจริง เจ้าของเอ่ ครับ
เจ้าของสุนัขนะคะเจ้าของเจ้าตีใหญ่เนี่ยคุณวัญชัยเนี่ยบอกว่า
ดีใจโล่งใจค่ะที่เจ้าหน้าที่จับจราเข้ได้แล้ว
แต่อีกด้านหนึ่งก็เสียใจที่เจ้าตีใหญ่ต้องมาตายเมื่อตอนเช้า
เพราะว่ามันเจ็บมากจริงนะคะก็มีผู้ใจบุญจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ทั้งในในโซนฉะเชิงเซาแล้วก็จังหวัดต่างๆประสานเข้ามา
อยากจะพาเจ้าตีใหญ่สุนัขโชคร้ายตัวนี้ไปรักษานะคะ
เพราะว่าสงสารแต่ว่าก็ไม่ทันการนะคะ
เพราะว่าคือทางคุณวัญชัยก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันเจ็บมากขนาดไหนนะ
เพราะว่าพอ ตอนเช้าเนี่ยก็ได้ยินเสียงมันร้องโหยหวนหลังจากนั้นมันก็สิ้นลมหายใจนะคะครับ
เขากับชาวบ้านเองเนี่ยตั้งใจมาดูเจ้าตีใหญ่อยากจะช่วยเหลือมัน
แต่ว่าวันนี้กลายเป็นว่าต้องขุดหลุมฝังมันแทนค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้าสุนัขเคราะห์ร้ายที่ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้รู้ว่าตรงนี้มีจระเข้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ